คุณโป๊ปเขาตอนหลังได้เป็น รับตำแหน่งเป็น ตีทูตที่ไปเฝ้าพระเจ้าหลุยใช่ไหมครับ
ตามหลักฐานของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับก็ระบุว่า เขาใช้ว่าทูตคนที่สาม
ว่าเป็นเคยเป็นพ่อนั้นเป็นทูตมาก่อน แล้วเป็นทูตที่ไปโปรตุเกส
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโป๊ปก็จะไม่ใช่เป็นลูกของคุณนิรุธ
เพราะว่าคุณนิรุธคือพระโหราธิบดี
มองว่าพระโหราคนนี้เป็นอยู่พิศนุโลกใช่ไหมครับ
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยกรมพระยาดำรงเขาตีความว่าพระโหราคนนี้อยู่พิจิตร
แต่ที่ประเด็นว่าตอนนั้นกรมดำรงมองว่าโอคบุรีคือพิจิตร
เพราะว่ามีบึงสีไฟอยู่ที่พิจิตร
แต่ตอนหลังเนี่ยเขากลับมามองว่าโอคบุรีเนี่ยคือพิศนุโลก

เพราะฉะนั้นก็จะบอกว่าถ้า ตัว มโหรามาเป็นมีมีญาติโกโหติกาข้างพิษณุโลกสองแคว
มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกประการใดตรงนี้ครับ

คือโดยหลักการในระบบราชการรุ่นเก่าเนี่ยคือพ่ออยู่กรมไหนลูกก็อยู่อยู่กรมนั้น

เหมือนในบันทึกของฝรั่งเศสบอกว่า
ต้องการพระนารายณ์ต้องการยกย่องให้ตระกูลนี้มี มีเกียรติยศต่อ
ก็เลยยังยกให้เป็นตรีทูตอยู่นะครับ

อันนี้เนี่ยผมเข้าใจว่า มันเป็นติดขนบ
เราส่งบรรณาการไปเมืองเมืองจีนหรือเปล่านะ
เพราะว่าในจดหมายเหตุจีนเนี่ยหมิงสือลู่เนี่ยนะครับ

ทูตบางทีระบุถึงทูตเนี่ยมีถึงสองคน

แต่ส่วนใหญ่เขาจะบอกแค่หัวหน้าทูตเท่านั้น
เพราะฉะนั้นผมก็เลยเข้าใจว่านี่คืออาจจะติดขนบ
ที่เราส่งไปเมืองจีนยังไงก็ขนบว่าเป็นแบบนั้น
ความสำคัญอยู่ครับเพราะว่า
มันก็ถือว่าเป็นระดับผู้ใหญ่อยู่นะครับ
เพราะว่าจะมี ทูต อุปทูตและตีทูตใช่ไหมฮะ

แล้วก็พวกคนคุมเครื่องบรรณาการเกิดขึ้น

เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็นตำแหน่งผู้ใหญ่
แต่ทีนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเข้าใจว่า
รุ่นก่อนเนี่ยเนื่องจากว่า ไอ้การตรวจสอบ
ว่าสมมุติว่าคุณหลวงส่งผมไปเป็นทูตจริง

เพราะฉะนั้นต้องมีคนกำกับนั่งว่าตรวจสอบว่า
ไอ้สามคนนี้มันพูดกันเรื่องจริงเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
คืออย่างนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติทูตเนี่ย
ไม่ได้พาภรรยาไปเนี่ยก็ไม่ได้ทุกข์มัน

เท่าที่ผมจำได้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะบันทึกแค่ตัวสามคนนี้เท่านั้นใหญ่

ฝรั่งเนี่ยคืออย่างนี้นะครับทูตฝรั่งมาเนี่ย
ข้าราชการเขาคงไม่กล้ามีใครพาไปที่บ้าน
เพราะว่ามันมีกฎข้อหนึ่งในกฎหมายโบราณ
คือห้ามคบทูตต่างเมือง
ก็กลัวว่าไปซ่องไปคุยธุระปะปังอะไร
เพราะในการคุยทุกอย่างต้องคุยกันกลางแจ้ง

เพราะฉะนั้นเนี่ยทูตจะไปที่บ้าน
เหมือนปัจจุบันไปกินข้าวที่บ้านคงเป็นไปไม่ได้ อ๋อ
และสำคัญก็คือว่าตัวคุณโป๊ปเนี่ยในบทบาท
หลังจากที่ พระเพทราชาขึ้นเสวยราชแล้วเนี่ยนะครับ
แกก็ยังมีหน้าที่ในการรับทูตฝรั่งเศสอยู่เหมือนกัน

คือไม่ใช่ว่าพอพระนารายสิ้นแล้วพระเพทราชาขึ้นแล้ว

แต่เราไม่ได้เจรจาแบบเจรจาใหญ่เหมือนครั้งสมเด็จพระนารายณ์เกิดขึ้น